เชื่อว่าใครหลายคนที่มีโอกาสไปญี่ปุ่นโดยเฉพาะโตเกียว
ชั่วโมงถึงสองชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ
แต่ช้าก่อนนะคะ เพราะตอนนี้ไม่ต้องรอ
โมชั่นตัวเครื่องบินเพื่อไปลิ้มลองและต่อแถวถึงแดนอาทิตย์อุทัยกันแล้วล่ะค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่ารสชาติของราเมนเจ้าดังที่ใครต่อใครต่างยอมต่อคิว
เพื่อลิ้มลองความอร่อยนี้จะเด็ดขนาดไหน
ตามคุณน็อตไปสืบสาวราวเส้นกันต่อ
แต่เดี๋ยวนะคะสามชามเลยเหรอไหวเหรอเฮีย
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะชิมแล้วนะครับ

อันนี้เป็นเมนูที่คนโตเกียวนะคะ

เพราะว่าเป็นซุปร้อนนะคะ

วิธีการทานก็คือเอาเส้นเนี่ยจุ่มน้ำซุป
ใช่ค่ะจุ่มแล้วก็ทานได้เลยใช่ค่ะ
และในนี้ก็จะมีพิเศษก็คือเนี่ยค่ะ
หมูอะค่ะเราใช้เทคนิคการซูวีนะคะ
แล้วเราก็เอาไปลมควันด้วยฟางอะค่ะ
ใช่เพื่อให้มีกลิ่นหอม

มีทั้งหมูสามชั้นมีสังคอแล้วก็มีไก่

น้ำซุปนะคะก็มีไก่เป็นเบสของมันนะคะ
แล้วก็ผสมด้วยปลาแห้งกุ้งหอยเชลค่ะ
ต้มนานไหมครับกว่าจะได้น้ำซุปที่ถูกใจ

อันนี้เป็นลูกชิ้นค่ะทำจากไก่ค่ะ ทำจากไก่

เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยฉันทำมาอร่อย

อะเส้นมันมีความ
เหนียวมันคือเหนียวแล้วก็นุ่มไปในอันเดียวกัน
ตัวน้ำซุปเนี่ยรสชาติมันก็ไม่ได้เข้มข้นเหมือนราเมงที่เราเคยทานแล้วหลายคนจะไม่ชอบ
เพราะว่ารสชาติมันจัดเข้มข้นเกินไปรสชาติของน้ำซุปก็จะเบาเบาหน่อย
ทานเข้าไปก็จะออกกลิ่นแบบว่าหอมหอมเครื่องที่เขาใส่เข้าไป
มากกว่าที่จะเป็นรสจัดจ้านแบบไทยครับอันนี้เราไม่แปลกใจทำไมคุณทายาทถึงชอบเนอะ
เพราะมันไม่หนักเกินไปทานแล้วไม่รู้สึกว่ามันหนักเกินไปมันไม่เลี่ยนนะครับผม
ค่ะแต่ว่าถ้าพี่น็อตชอบทานเผ็ดเราก็มีพริกอะค่ะผสมกับกุ้งนะคะ
คือใส่ไปได้ค่ะสำหรับคนไทยค่ะ

ญี่ปุ่นเขาไม่ใส่ค่ะเขาใส่อีกชนิดนึงแต่ว่าแทบจะไม่ใส่กันเลย
แต่ว่าคนไทยค่ะต้องมีนิดนึงค่ะ

คือมันคล้ายแฮมแต่มันไม่ใช่แฮมครับใช่ไหม
มีการเขาเรียกมีการบ่มเล็กน้อย นะครับแล้วก็มีการที่เอาไปรมควัน อืม
ดังนั้นในแฮมปกติที่เราทานทานกันเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับอาหารลมควันอยู่แล้ว

พอเราไปลมควันปุ๊บเนี่ยสิ่งที่จะช่วยคือกลิ่นมันก็จะหอมขึ้น
ครับผมก็คือสัมผัสอะไรคล้ายคล้ายแฮมมีกลิ่นคล้ายแฮม
แต่ว่าไม่ใช่มันเป็นกันซุยค่ะใช่ไหม
ครับผม ค่ะซูวีก็คือเราไม่ให้สูญเสียน้ำในเนื้อเพื่อให้มันมีความนุ่มอะค่ะ อืมนั่นนะครับมันก็จะไม่เละจนเกินไปโดยปกติถ้าเกิดว่าเราไปทานแบบว่าชาชูเนี่ยบางทีคีบมัน
นอกจากจะมัดใจคุณเบนและคุณชายาแล้ว
ยังมัดใจชาวญี่ปุ่นอีกหลายคนเลยล่ะค่ะ
ให้เป็นสุดยอดราเมนอันดับหนึ่ง
เห็นอย่างนี้แล้วมื้อกลางวันนี้ขออนุญาตลืมข้าวสวยไปสักมื้อนะคะ
เราไปต่อกันที่เมนูต่อไปเลย

โนโกเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าข้น
ซุปเนี่ยเบสเนี่ยเป็นไก่กับซีฟู้ดผสมกัน
ด้วยความที่มันเป็นซุปที่ไม่ได้ข้นเท่ากับซึเกเมนนะครับ
เราจะกินกับเส้นที่มันบางลงมา

แล้วก็แป้งคนละชนิดกัน

ลักษณะของเส้นนี้มัน คล้าย โกยซีหมี่ไหม ใกล้เคียง
แต่ไม่เหมือน คล้ายแต่ไม่เหมือนครับก็คือมันจะคล้ายคล้ายเอ่อ
เส้นของราเมนจีน ขึ้นมา อ่า ใช่ใช่ใช่ส่วนน้ำซุปเนี่ยที่แตกต่างจากที่อื่นเลย
สังเกตได้เลยว่าน้ำซุปมันไม่ได้เข้มหรือมันไม่ได้ข้นซะจนรู้สึกเลี่ยน
ครับมันสามารถซดน้ำซุปราเมงได้ สิ่งที่แตกต่างคือว่า
เจ้าอื่นส่วนใหญ่ที่ในเมืองไทยอะนะครับนั่นคือซึ่งคือสาเหตุหนึ่งที่เราเอาแบรนด์เขา
ซึ่งของเราใช้ไก่กับซีฟู้ดเป็นหลักฉะนั้นมันก็จะไม่มันเท่า

ให้ความรู้สึกที่ไร้ไม่ข้นจนเกินไปแล้วจากการเคี่ยวไก่
น้ำซุปยังเพิ่มรสชาติความหอมไปด้วยปลาทะเล

เมนูนี้เนี่ยจับคู่กับหมูชาชูชิ้นหนานุ่ม
บอกเลยว่าลงตัวลงตัวจนอยากอุทานว่า
มามาต่อกันที่เมนูสุดท้ายกันบ้าง

แต่เป็นความเค็มที่พิเศษและเลอค่าอย่างมากเลยล่ะค่ะ

ก็จะเป็นเมนูซุปไก่เป็นหลัก ทำจากกระดูกไก่ ทำจากกระดูกไก่
แล้วก็พวกส่วนต่างโครงไก่อะไรอย่างนี้ครับอาจจะมีเนื้อไก่ผสมบ้างเล็กน้อย
จะมี scallop oil นิดนึง เหมือนกับน้ำมันหอยเชลล์นะครับเพิ่มกลิ่นนิดนึง
แต่ว่าหลักๆก็คือจะเป็นจะเป็นเกลือ ซึ่งเกลือเนี่ยเราใช้เกลือประมาณ สามสี่ ชนิดผสมกัน
ไม่ได้ชนิดเดียวด้วย ไม่ได้ชนิดเดียว หลากหลายนำเข้าด้วย
นำเข้าด้วยครับก็คือจากหลายประเทศด้วยครับ
ก็คือวัตถุดิบส่วนใหญ่ก็เน้นนำเข้าเป็นหลักนะครับ
เป็นซุปแบบน้ำเหมือนซุปไก่

ตัวเส้นก็ต่างกันจะสังเกตว่าสีจะจะ
ใช่แล้ว เพราะว่าส่วนผสมระหว่างเกลือที่ใช้ในเส้น

ซึ่งเราก็จะเปลี่ยนชนิดเกลือไปตามอยู่ที่ว่า

เหมาะกับเกลือประเภทไหนกลิ่นแบบไหน

แล้วก็มีติดรสเค็มนิดของตัวเส้นด้วยครับ
มันน้ำซุปถือว่าทานง่ายนะครับ

มาตรฐานได้เทียบเท่าญี่ปุ่นเลยใช่ไหมครับ

หมายความว่าเราไม่ต้องบินไปกินที่ประเทศญี่ปุ่นก็ได้

กินที่นี่ก็เหมือนกับไปทานญี่ปุ่นเลย

อยากมีอาหารอร่อยไว้ทานเอง

ได้ทานอาหารดีในราคาที่ถูก

ราคาถูกนี่เท่าไหร่ครับเริ่มต้นที่นี่
ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะ

แพงสุดก็สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ

เอาแบรนด์ลาเมงดังของประเทศญี่ปุ่นมา
ที่เมืองไทยแน่นอนว่าผลตอบรับต้องดี

แต่ลูกค้ามาต่อ คิวกันเยอะมากค่ะพี่ นนท์ประมาณเกือบสิบรอบอืม
ลูกค้าคนไทยน่ารักมากคือเห็นคนต่อคิวข้างนอกร้านเขาก็จะรีบทาน
แล้วก็รีบลุกให้เพื่อน ข้างนอกได้เข้ามาทาน อ๋อ
คือไม่นั่งแช่ เพราะทุกคนอยากทานของอร่อยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมาเนี่ยรอกันสักหน่อย ไม่นั่งแช่ ใช่ค่ะ
รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนคุณทายาเองยังรอตั้งสองชั่วโมง

ต้องไปรอนะครับผมโอเคร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
ก็คือตอนนี้นะครับวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับจะเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่ง

ครับผมแล้วก็อีกกะหนึ่งก็คือหกโมงเย็นถึงสามทุ่ม
เราจะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนไปถึง สามทุ่มเลย
ก็ยาวเลยใช่ครับไม่มีเบรกนะครับร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตั้งอยู่ที่โรงแรมเอราวันนะครับชั้นใต้ดินครับผม ชั้นใต้ดินเลยนะครับมาแวะสักการะท่านท้าวมหาพรหมแล้วก็
จัดหนักจัดเต็มกับเมนูราเมนสามสไตล์ขนาดนี้เชื่อว่าสาวกคนรักเส้นและราเมน
Lover คงกรี๊ดอยู่ในใจกันหนักมากเลยใช่ไหมล่ะ แต่ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละค่ะว่าเรื่องเส้นต้องยกให้เรา เรื่องความปั
ความบุญทุ่มก็ต้องยกให้เราเช่นกันค่ะ เพราะเล่าเส้นเป็นเรื่องและเมนยะอิโตะขอมอบสิทธิพิเศษให้กับแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องไป
อร่อยและตามรอยเมนูเส้นที่ร้านเมนยะอิโตะกันแบบฟรีๆ หลังจบรายการเพียงเข้าไปที่ Facebook เล่าเส้นเป็นเรื่อง
เมนยะอิโตะฟรีหนึ่งชามรวมทั้งหมดห้ารางวัล
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ สอง มิถุนายนหลังจบรายการ
จนถึงวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มิถุนายน สองพัน
ประกาศรายชื่อผู้ได้รับการคัดเลือกบนเฟซบุ๊คเล่าเส้นเป็นเรื่อง
วันศุกร์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
เรียกว่าวันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องได้รวบรวมหลากหลายเมนูเส้นหลากหลายสไตล์
ตั้งแต่สตรีทฟู้ดจนถึงบนห้างรู้มาให้แฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องแบบจัดหนักจัดเต็ม
พร้อมกับกองทัพโปรโมชั่นที่รายการไหนก็ไม่กล้าทุ่มทุนสร้างขนาดนี้
ก็แงละค่ะนี่คือรายการสายเปย์ที่แท้ทรู
เอาเป็นว่าเที่ยงนี้ใครสะดวกอยากไปตำร้านไหน ตึ๊ดบัตรขึ้นรถไฟฟ้าแล้วพุ่งตรงมาที่ย่านราชประสงค์กันด่วนๆเลยล่ะค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะไปตามหาเมนูเส้นที่เมืองนาเกลือจังหวัดสมุทรสาคร
พบกับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงราดซอสพริกสูตรพิเศษร้านดังประจำถิ่นเจ้าแรกของเมืองสมุทรสาคร
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงแม่ละออ ต่อด้วยเพนเนคาเยนและสปาเกตตี้ซีฟู้ดซอสหมึกดำ
จากคาเฟ่สุดชิคหนึ่งเดียวในมหาชัยจากร้านไวท์โอเว่น
และปิดท้ายกับหม้อไฟเนื้อสไลด์อลังการงานหม้อไฟที่อร่อยจนสาวกคนรักเนื้อต้องร้องขอชีวิตจากร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อโกเบมหาชัย
ถ้าคุณเป็นคนรักเส้นไม่มีเหตุผลที่จะพลาดชมเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ส่วนเที่ยงนี้มุ่งตรงสู่ย่านราชประสงค์กันค่ะซิส เมนูเส้นจานร้อนรอทุกคนอยู่